คุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าคดีเสียแป้งนาโนต เป็นนักโทษชายของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชไปนะฮะ
ถึงวันนี้ยังจับไม่ได้นะ พวกที่พาหนีด้วยอะไรนะปอยกับ ยังไม่ได้เลยค่ะ ปอย
แล้วก็อีกคนนึงบิ๊กใช่ไหมมีผู้หญิงสองคนจับได้แต่วันนี้ตำรวจจับได้หนึ่งคน
เป็นตัวละครชื่อใหม่ แต่อยู่ในสตอรี่การหนีของเสียแป้งนั่นแหละ ตัวใหม่
นี่คนนี้ฮะ ชื่อเล่นชื่อบอย ใครคเนธทองประจง บอยเหรอ
บอยคเนธกำลังพาเมียจะไปดูหนังสับปะเรอ นี่ นอกจากรายได้ทะลุทะลวงห้าร้อยล้านเนี่ย
สับปะเลอเฮียนดีเหลือเกิน ตำรวจไปจับได้เลย จับคนร้ายได้ด้วย
ถามว่าบอยเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวพันธุ์อะไรกับเสียแป้งอ่า
จำกุญแจผีได้ไหม อ๋อที่เอาไว้สะดอกข้อมือใช่ไหมคะ
ที่ไหมคนเฝ้าไข้เอาไปให้ตำรวจบอกเนี่ยลูกน้องเสียแป้งเนี่ยเขาเอามาให้ให้
ให้เสียแป้งเนี่ยไขแล้วหนีไป อ่า
บอยคเนธเนี่ยเป็นคนเอามาให้ เอาดูวินาทีจับกลุ่มหน่อยนะฮะ อ๋อ
ทุ่มถูกไหม ทุ่มสองทุ่ม

ถามอะไรประเด็นไหนได้ไม่ว่ากัน
ทางคดีนะเพราะว่าเราอัดวิดีโอไว้แล้วมันจะมีผลทางคดี
ช่วยเหลือเนี่ยนะเขาหายแล้วก็ถ้าให้การช่วยเหลือก็จะได้รู้นะ
อยู่โต๊ะอยู่

เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาไปตามให้

ตำรวจชุดสืบสวนของภูทรภาค

นายคเนธทองประจงหรือว่านายบอย

ของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช

นี่เจ้าหน้าที่ก็เอาหมายจับมาแสดงให้ดูนะฮะ

เรื่องเสียแป้งนาโนตตามมาทุกวันอยู่แล้วนะ

คือในบอยคเนธเนี่ยตำรวจบอกว่ามี
หลักฐานว่าเขาคือคนที่

มหาราชนครศรีธรรมราช

อยู่เตียงผู้ป่วยรวม
คล้องมือคล้องแขนกับเตียงไว้เนี่ย

ใช่ไหมแล้วบิ๊กขับรถมารับข้างล่างอะ ใช่ค่ะ

เขาเป็นคนเอาพวกกุญแจเอาชุดอะไรพวกนี้ไปให้เสียแป้ง
บอยคเนธถูกจับในขณะที่วันนี้กำลังแวะเข้าห้องน้ำในห้างนะฮะ
เพราะว่าจะไปดูหนังเรื่องสับปะเหลอห้างแดน่าหาดใหญ่สงขลา
บอยเนี่ยพาเมียไปดูสับปะเหลอนะครับหลักฐานที่ชุดสืบสวนใช้
ในการขออนุมัติศาลออกหมายจับเพื่อจับกลุ่มตัวในบอยก็คือภาพ
จากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช เป็นคนละ
ตัวกับที่เราเห็นในสื่อนะฮะเรื่องที่ว่ามีใครลงจากลิฟต์
มีรถมีอะไรยังไง ตำรวจบอกมี อันนี้ตัวละครใหม่เลยล่าสุด
หลักฐานอีกชุดหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิดเหมือนกันเห็นนายบอยเนี่ย
บอยคเนธเนี่ยวันนั้นนะ คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาสวมหมวกสีเขียว
ใส่ชุดดำถือกระเป๋าใบใหญ่สีดำเดินขึ้นมาจากฝั่งตึกศัลยกรรม
ซึ่งมันต้องสแกนใบหน้า ค่ะ อ่า จากนั้นก็เดินขึ้นลิฟต์ฝั่งที่ขึ้นไป
ที่ชั้นหกตึกอายุรกรรมชั้นหกคือห้องผู้ป่วยรวมที่เสียแป้ง
เตียงด้วยนะฮะ แล้วส่งกระเป๋า ให้กับ อยู่ปลายเตียงเลยเหรอคะ
ไหมไหมที่ว่าหมวยอะเมียของลูกน้องเสียแป้งเนี่ยจ้างมาเฝ้าไข้

โดยในกระเป๋าเนี่ยมีอุปกรณ์ทั้งปืนมีชุดที่ให้เสียแป้งเนี่ย
เปลี่ยนก่อนจะหนีไปแล้วก็มีกุญแจผี
นี่ที่ตำรวจนั่งสอบไหมอยู่เนี่ยฮะแล้วมีกุญแจอยู่ดอกนึง
นี่มีกุญแจด้วยนี่นี่เมื่อสักครู่นี้นะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเสียแป้งเดินลงจากลิฟต์ไปกับปอยใช่ไหม

ปอยมารับลงลิฟต์ไปเนี่ย แล้วก็ขึ้นรถกระบะที่บิ๊กมาจอดรออยู่เนี่ยนะฮะ
ตรงนี้มันจะไม่เจอภาพของบอยคเนธแล้ว
นี่จะเห็นเสียแป้งไปกับปอยปอยจีรวุฒิ

ไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนแต่บอยคเนธเนี่ยเขาจะหายไปเลย
แต่ตำรวจไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงว่าตำรวจไปไล่มาหมดแล้ว

แต่ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน
ผมไม่ใช่ไปช่วยเหลือแต่ผมแบกถุงถือถุงใส่ปูนอยู่ในถุงมีครีมตัด เรียบร้อยใครถือ ผมไม่ได้ ผมเลยเอาไปคนชื่อบิ๊กนี่ เขาออกหมายจับคุณแสดงว่าคุณ

ต้องมาหมดแล้วนะไม่งั้นออกไม่ถูกตัวหรอก ผมถามดูเฉยๆแค่ถาม แล้ว จุดประสงค์ผมนะผมอยากรู้ว่าเขาไปไหนเดินทางไปไหนกัน ไม่รู้ไม่ได้บอกเลยนะ ผมไม่รู้ครับ ไม่ได้บอกครับ แล้ววันที่
ยี่สิบสองคุณไปด้วยไหม คุณไปวันที่ยี่สิบกลางคืนนะ ไม่ อ่า บอยคเนตให้การภาคเศษ
ภาคเศษก็คือรับบางเรื่องไม่รับบางเรื่องใช่ไหม

ถุงอะไรพวกเนี้ย อะไรพวกนี้ไปเนี่ยนะอืม
มีปืนมีอะไรด้วยมีครีมมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่า อ้าวก็กล้องวงจรปิดมันเห็นภาพคุณนะ
ไม่งั้นเขาไม่ออกหมายจับคุณออกมาหรอก เขาบอกก็โยนไปคนชื่อบิ๊กนู่น
ใช่ไหมแต่ตำรวจบอกมีหมดหลักถงหลักฐานนะฮะ
นี่ไงมีมือถือมีปืนมีครีม นายบอยหรือว่านายคเนธทองประจงเนี่ยนะครับ
เป็นผู้ต้องหาคนที่ห้านะครับที่สารอนุมัติหมายจับในคดีเสียแป้งนาโนตนะครับ
ที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลอ่าหลังจากที่เรือนจำเนี่ย
นุมัติให้ออกมาหาหมอที่โรงพยาบาล จากการตรวจสอบนามสกุลของนายคเนศนะฮะ
นามสกุลทองประจง เป็นนามสกุลเดียวกับนายวรินทรทองประจง
เป็นผู้คุมที่ทำหน้าที่เฝ้าเสียแป้งที่โรงพยาบาล ก่อนที่เสียแป้งจะหลบหนีไป
แต่ยังไม่มีรายงานนะฮะว่า มีส่วนเกี่ยวพันธ์มีความสัมพันธ์กันแบบไหนอย่างไรนะ
แค่นามสกุลเหมือนกันนะครับตำรวจอยู่ในระหว่างการนำตัวในบอย
มาสอบปากคำที่สพมนครศรีธรรมราชเจ้าของคดีนะครับ
ขณะที่วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ชุดสืบสวนภูธรภาคแปดและภาคเก้า
ได้รับแจ้งจากพระในสำนักสงฆ์ใหม่ยางยายขลุยที่ตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองพัทธลุงนะฮะ
ที่จังหวัดพัทธลุงนะครับนี่ไปเจอรถกระบะคันนี้
จอดทิ้งเอาไว้ที่สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์ใหม่ยางยายขลุย
เมื่อตีสองคืนที่ผ่านมา นี่มิตซูบิชิไทรทันสีขาว
แล้วมีกล้องวงจรปิด เมื่อ คืนนี้ อ่า โอเค เรียบแล้วครับ
มันเห็นแสงไฟเหมือนมีรถเข้ามาน้องมิ้น
ห่าตามมาระงมเลย นี่ไงนี่ไง

นี่เห็นไหมใครมาขับเข้ามาเนี่ยนะฮะ

เห็นแสงไฟหน้ารถเหมือนกันนะครับ
จากด้านบนบนจอภาพนะฮะนู่นนะฮะ

แต่รถกระบาดที่ที่จอดอยู่ขาวนี่ไม่เกี่ยวกันนะฮะ

ทางสำนักสงฆ์เขาเรียกเจ้าหน้าที่

อันนี้เขาเขาจอดของเขาอยู่แล้วนะครับ

รถกระบะคันที่ขับเข้ามาที่เห็นแสงไฟเนี่ย
ก็ขับเข้าไปจอดทิ้งเอาไว้ที่

หันหน้าเข้าห้องน้ำ

หนึ่งนาทีนะฮะอ่า
นี่ผู้ชายคนนี้นะฮะ
เดินหายไปจากจอกล้องวงจรปิดนะครับ

จากนั้นเนี่ยจะมีสัญญาณไฟ

โดยตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลว่าบุคคล

จังหวะล็อกรถ กดรีโมท
ซึ่งตำรวจบอกว่าบุคคลต้องสงสัยคนนี้เนี่ย

ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีผู้ชายคนหนึ่ง

มันมันบันทึกเอาไว้ไม่ได้

ในส่วนของคนที่มารับ
ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรไปต่อเนี่ยนะครับ

มันคล้ายกับในคดีเสียแป้งนาโนตไง ค่ะ

ท่านก็แจ้งไปยังสพมพัทธลุงนะฮะ

มาเจอรถกันเมื่อหกโมงเช้านะครับ

คิดว่าเป็นรถชาวบ้านที่มาจอดเข้าห้องน้ำ

ไม่ติดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะ

รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบก่อนดีกว่า
แล้วก็เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดของสำนักสงฆ์ให้กับเจ้าหน้าที่
ส่งของพวกอะไรเนี่ยนะมาส่งของแล้ว
ก็จะจดทิ้งแต่อันนี้หลังจากบิณฑบาต

ถ้าเข้าห้องน้ำเนี่ยหรือว่าอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรในห้องน้ำเปล่านะก็ไปแง้มดูก็ไม่ไม่
เจอคน พอไม่เจอคนก็ทีนี้ก็เรียกตัวเนี้ยกรรมการเข้ามาพอดี ก็เลย คุยให้ฟังว่า
เป็นอย่างนี้นะต้องต้องต้องแจ้งแล้วแหละ
นี่นะฮะคำถามก็คือเอ๊ะแล้วมันใช่รถที่พาเสียแป้งหนีหรือเปล่า

ภาพจากกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลแล้วก็ขับไปตามเส้นทางต่างเนี่ย
มีรถเก๋งสีดำคันหนึ่งกับกระบะสีขาวสองตอนสี่ประตูเนี่ยอีกสองคัน
หรือว่ารถที่ไปจอดทิ้งเอาไว้ก็มีอยู่คันหนึ่งเจอแถวสมุยแล้วใช่ไหม

แล้วคันนี้ล่ะจากการตรวจสอบนะครับพบว่าคันนี้นะที่สำนักสงฆ์ที่พัทธลุงเนี่ย
คาดว่าอาจจะเป็นคันที่สามที่ขับตามตรงแยกไฟแดงนะครับ
ซึ่งตอนที่ขับไปเนี่ยตอนที่รับเสียแป้งไปเนี่ยจะเป็น
หมายเลขทะเบียนกไก่จจานเก้าศูนย์สี่เก้าพัทธลุงนะฮะ
คือคันที่ในปอยหรือว่าลูกวัวจีรวุฒิชุมศรี ที่ลงลิฟต์มากับเสียแป้งเนี่ย
ขับตามรถกระบะคันที่บิ๊กพาเสียแป้งหนีคาดว่าเสียแป้งจะไปคันกับบิ๊ก
ส่วนปอยเนี่ยขับคันนี้ แล้วคันของเสียแป้งกับในบิ๊กเนี่ย
โผล่จอดอยู่ที่ด่านความมั่นคงที่สตูนเจอตั้งแต่เช้ายี่สิบสองตุลาคม
เพราะว่าหนีกลางดึกเนี่ยมันเที่ยงคืนกว่ามันลอยต่อช่วงเข้าสู่ยี่สิบสอง
แล้ววันเช้าเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเจอรถคันนั้นก่อนเลย
ส่วนคันนี้คันที่ในปอยขับเนี่ยเพิ่งเจอวันนี้นะฮะ
ตรวจสอบหลักฐานต่างในรถนะครับทำให้ทราบว่ารถคันนี้ เป็นของแม่ของในปอยนะฮะ
นางจิตราชุมศรีนะครับบ้านอยู่ห่างจากจุดที่เจอรถกระบะ
ตรงนี้เนี่ยสี่กิโลเมตร ในรถเจอน้ำต้มใบกระท่อมทิ้งอยู่ขวดนึง
นี่ ตำรวจก็มาตรวจสอบนะฮะ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
ขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลามุ่งหน้าไปยังชายแดน
จังหวัดสตูนช่วงสี่ทุ่มยี่สิบสามตุลาคม นะฮะ ก็คือสี่ทุ่ม วันจันทร์นะฮะ
เป็นเวลาหลังจากที่โอ้โหหนีไปแล้ว วันหนึ่งอะ วันหนึ่งแล้วนะฮะ
พอมาเชื่อมโยงกับภาพจากกล้องวงจรปิดตัวนี้นะฮะก็เลยคาดว่า
หลังจากที่มีการสลับรถนะฮะ เสียแป้งอาจจะขึ้นมากับปอยก่อน
แล้วก็สลับ เป็นรถในบิ๊กอะไรพวกนี้นะฮะก็คงจะมีการขับหนีแล้วก็ขับแยกย้ายกันนะฮะ
แยกหลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากนายก องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่สตูลคนหนึ่งนะครับ
แล้วใช้มือถือของเสียแป้งนี่คันนี้นะฮะ
โดยเป็นการใช้มือถือที่เสียแป้งใช้ เพื่อลวงเจ้าหน้าที่ว่าเสียแป้งเนี่ยอยู่แถวสตูล
เพื่อจะหนีข้ามแดนไปยังชายแดนมาเลเซียอะไรอย่างนี้
บิ๊กทั้งปอยแล้วก็เสียแป้งรวมถึงเมียของปอยที่ว่าตั้งท้อง
เหมือนกับว่าปอยกลับไปรับมาด้วยนะคะต้องเปลี่ยนแผนการไล่ล่ากันใหม่
คือเบื้องต้นในจุดสุดท้ายที่เจอคาดว่าจะไปอยู่แถวเขาบรรทัศน์ใช่ไหมคะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะอาจจะหนีขึ้นเขาไปกบดานหรือเปล่า
อ่าแต่ตำรวจบอกว่าอาจจะไม่ใช่เพราะว่าคือเส้นทางตรงนั้นเนี่ย
ชันด้วยยากลำบากด้วยเลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเขาไปอะค่ะ
พลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันดีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะคะ
ก็เปิดเผยหลังลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่พบรถกระบะของปอย
บอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเอารถกระบะที่เจอไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่ามันมีความเชื่อมโยงกับการหลบหนีของเสียแป้งยังไงบ้าง
ส่วนกระบะที่เจอวันนี้ก็เป็นคันเดียวกันกับที่เจอในพื้นที่สตูนค่ะ
เชื่อว่านี่น่าจะเป็นการสับขาหลอกตำรวจ
และประเด็นที่มีกระแสข่าวมาว่าปอยเนี่ยจะขอมอบตัวกับตำรวจ
โดยประสานผ่านในตำรวจท่านหนึ่งเนี่ย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอก
ยังไม่ได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะ ตอนนี้มีการส่งชุดสืบสวนปูพรม
ไล่ล่าตัวเสียแป้งแล้วก็พวกในพื้นที่หลายจุดแล้วนะคะ
ทั้งนครศรีธรรมราชสตูนแล้วก็พัทธลุงด้วยแต่อย่างที่บอกว่า
คิดว่าเสียแป้งกับพวกไม่น่าจะหนีขึ้นเขาบรรทัศน์เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สูงชัน
แล้วก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากแต่ยืนยันว่าไม่ได้กังวลใจอะไร
ถึงแม้ว่าคนที่หลบหนีจะเป็นคนในพื้นที่ แล้วก็เป็นอดีตนักการเมืองในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ในส่วนของการที่จะเข้าตรวจสอบตรวจค้นหรืออะไรเนี่ยมันจะมีการประสานงานกันทั้งทางเทคนิคนะครับ ทั้งทางเทคนิคหรือในจุดที่ เราเป็นเจ้าของพื้นที่เราก็จะตรวจสอบเรื่องบ้านของญาติหรือคนสนิทหรืออะไรเส้นทางที่
ไปนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลไปให้เชื่อมโยงหรือ เกี่ยวข้องกับทางเทคนิคเพื่อที่จะให้ความแม่นยำต่อไปนะครับในการติดตาม
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คนยังคงรอคำตอบใช้คำนี้แล้วกันนะคะ
ก็คือประเด็นที่ว่าทางคุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย
เขาออกมาชี้แจงว่าหมอขอเลื่อนนัดทำฟันของเสียแป้ง
ตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมมาเป็นวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
แล้วใคร ยังอนุมัติแล้วก็ยังให้เสียแป้งเนี่ย
มาโรงพยาบาลตามนัดเดิมในวันที่ยี่สิบตุลาคม
วูบเป็นลมเพราะความดันต่ำอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ
เลื่อนนัดไปแล้วทำไมถึงยังพามาในวันที่ยี่สิบ
ประเด็นที่สองก็คือเสียแป้งเนี่ยเพิ่งจะอายุสามสิบเจ็ดปีเองนี่นะ
แล้วก็ไม่เคยมีประวัติความป่วยด้วยอาการความดันเลย
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยความดันต่ำเหลือเจ็ดสิบสามสิบอยู่ในขั้นวิกฤต
หมอประเมินว่าเสียแป้งอาจจะกินยาลดความดันใช่ไหมคะ ครับ
ประเด็นที่คนถามก็เลยแล้วเอายามาจากไหนอะอืม
ยาความดันมาจากไหนเหรอทั้งที่ไม่ได้เคยมีอาการป่วยนี้มาก่อน
และประเด็นที่สามก็คือ สิบเก้า ตุลาคม มีนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดสตูล
รวมถึงตำรวจและพลเรือนเข้าไปเยี่ยม
คนที่เข้าไปเยี่ยมสามคนนี้คือใครยังไงบ้าง
แล้วตกลงถ้าเขากินยาลดความดันจนทำให้เกิดอาการนี้เพื่อจะได้แอดมิตจริงเอายามาจากไหน ครับ
และ ตกลงแล้วทำไมยังพามาตามนัดเดิมทั้งที่หมอเขาเลื่อนนัดไปแล้ว
ประเด็นนี้คนยังรอคำตอบจากทางด้านของราชธรรมอยู่นะคะ
ส่วนตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็บอกว่าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมจนถึงสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีรายชื่อบุคคลเข้าเยี่ยมเสียแป้งสิบคนตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผล
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะมีการออกหมายเรียกเชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวผมขอดูภาพรถที่เจอที่สำนักสงฆ์เมื่อสักครู่นี้หน่อย

ตกลงทีมข่าวของเรา ยืนยันนะครับว่าเป็นคันเดียวกับที่เจอที่สตูน
ใช่เพราะว่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็บอกแบบนั้นเหมือนกันค่ะว่า

ในสามคันที่พาเสียแป้งหนี
คันนี้เดี๋ยวไปสตูนแล้ววันนี้กลับมาจอดทิ้งที่สำนักส่งที่พัทธลุง

แล้วอยู่ใกล้บ้านในปอยด้วยห่างกันแค่สี่กิโล
ชื่อเจ้าของรถคือชื่อแม่ในปอย
กระบะสีขาวสี่ประตูอีกคันหนึ่งกับเก๋งสีดำอีกคันหนึ่งยังไม่เจอ
แต่ว่าถ้าเจอที่สตูนไปรอบนึงแล้ว
คณะอาจจะเจอเป็นภาพวงจรปิดหรือเปล่า

ไปเจอแล้วก็แต่พอไปถึงอาจจะ ไม่เจอแล้ว

วันแล้วเดี๋ยวรอดูการแกะรอยต่อไปก็แล้วกันนะ